อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องเตือนทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ

มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะขี่มอเตอร์ไซค์มาที่นครปฐมนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาดีแล้วอยู่มันมีสายเคเบิลที่มันขาดนะคะ
มันร่วงลงมาแล้วมันมาเกี่ยวแฮนด์มอเตอร์ไซค์
เวียงร่างเธอเนี่ยล้มคว่ำกระแทกกับพื้น
นี่คือสลบน็อกคาที่เลยนะคะ
คือสภาพนี่คือยังสวมหมวกกันน็อกอยู่ด้วย
อาการเนี่ยสาหัสเลยค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนสวนตะไคร้ในอำเภอเมืองนครปฐม
ตำรวจกับกู้ภัยก็รีบเข้าช่วยเหลือนางสจีรัฐพัดศรพิสุทธิกุล
สภาพอย่างที่บอกนอนสลบแน่นิ่ง

ส่วนที่รถมีสายเคเบิลสีดำพาดอยู่ที่แฮนด์

เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ
อาการเนี่ยนะคะหัวเข่าแตก
หน้าด้านขวาที่คุณผู้ชมเห็นปูดบวมค่ะเขียวช้ำ
ดวงตาก็ฟกช้ำให้การอะไรยังไม่ได้

ขี่มอเตอร์ไซค์ตามนางสติรัฐมาค่ะ

ไอ้สายเคเบิลที่มันขาดแล้วห้อยลงมาเนี่ยนะคะ

กระชากรถของนางสจิรัตน์ล้มลง
แล้วเธอก็ฟาดกับพื้นอย่างแรงจนสลบแน่นิ่งไปเลย
ตำรวจตรวจสอบแล้วสายเคเบิลนี้เป็นของบริษัททีโอทีค่ะ
เบื้องต้นก็มีการติดต่อยาดของนางสจิรัฐ
แล้วก็มีการรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลให้แล้วนะคะ
ส่วนเรื่องการร้องเรียนอื่นก็จะมีการเสนอผู้บริหารอีกครั้ง
สำหรับสายเคเบิลที่มันห้อยลงมา
คิดว่าน่าจะเกิดจากรถบรรทุกเนี่ย
มันเกี่ยวสายขาดก็มีการส่งช่างไปแก้ไขแล้ว
แต่อันนี้อยากให้มีการตรวจตราเป็นระยะตลอดเป็นประจำ
อย่ารอให้มันเกิดเหตุแบบนี้ก่อนแล้วค่อยไปแก้
ไปตามจ่ายเงินค่าเยียวยาไปตามช่างมาซ่อมทีหลัง

แล้วต้องดูด้วยนะว่ามันเกี่ยวไม่เกี่ยวหรืออะไรยังไง
คือมันต้องเป็นการรับผิดชอบร่วมกันนะคะ ใช่ครับ